คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูที่ฉะเชิงเซาหน่อยนะฮะ
มันมีเหตุนักเรียนแทงกันเสียชีวิตเลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นนักเรียนมสองนะคะใช้มีดพับกระหน่ำแทงรุ่นพี่มสามในโรงเรียน
คือหลายคนบอกนี่แค่มสองแทงมสามกันตายนี่คนฆ่ากันตายอายุมันน้อยลงเรื่อยแล้ว
และยิ่งฟังสาเหตุนะคะคือ
รุ่นน้องไม่พอใจที่เตือนไม่ให้เอาขยะมายัดใต้โต๊ะ

แค่นี้เลยแล้วแทงกันตายเนี่ยค่ะโอ้โหครอบครัวโดยเฉพาะย่าของคนตายอะ
ร้องไห้เสียใจหนักมากนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะตำรวจสภท่าตะเกียบได้รับแจ้งเหตุ
นักเรียนแทงกันจนเสียชีวิตแล้วนี่คือมีดโอ้โหนี่เด็กพก
อย่างงี้ไปโรงเรียนเหรอคะเนี่ยโอ้โห เป็นมีดพับนะคะ น้องมสามเนี่ย
เดฟค่ะ คุณครูนำส่งโรงพยาบาลแล้ว
ส่วนมสองเนี่ยชื่อแบงค์นะคะ ถูกนำตัวไปโรงพักค่ะ
เพื่อนบอกว่าแบงค์อยู่มสองเดฟอยู่มสาม
แต่อายุสิบสี่ทั้งคู่อ่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกันนะคะ
กินนอนด้วยกันอายุเท่ากันแต่ว่าแบงค์หยุดเรียนไปปีนึง
ก็เลยซ้ำชั้นสองคนเลยต้องแยกกันเรียน
จนกระทั่งสามวันก่อนเกิดเหตุแบงค์ทำความสะอาดอยู่
แล้วเดฟก็เอาถุงขนมมาใส่ไว้ใต้โต๊ะแบงค์เลยไม่พอใจ
บอกให้เอาไปทิ้งเดฟไม่ยอมเอาไปทิ้ง
ก็เลยทะเลาะกันแล้วแยกย้ายกันออกไป จนเมื่อวานค่ะ
ที่โรงเรียนมีสอบปลายภาคจนประมาณสักบ่ายสองเนี่ย
คุณครูก็ปล่อยให้ออกจากห้องสอบไปเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำ
ทั้งคู่เดินมาเจอกันที่อ่างล้างมือข้างโรงอาหาร เดฟก็เหมือนกับท้าทายแบงค์แบบมึงจะเอาเปล่า
ทะเลาะกันอีกรอบนึงแล้วแบงค์ก็เลยชักมีดพับที่พกมาเนี่ย
แทงเดฟไปสามครั้งจนล้มลงกับพื้นเพื่อนเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ก็วิ่งไปเรียกครูประจำชั้นมาช่วยนะคะ
แล้วก็รีบพาเดฟส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเดฟตายนะคะ
เมื่อเช้าเนี่ยโรงเรียนก็เปิดเรียนแล้วก็สอบตามปกติแต่มีตำรวจ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและผู้ใหญ่บ้านมาพูดคุยร่วมดูแลความปลอดภัย
สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนผู้ปกครองแล้วก็คณะครูค่ะ
สิบโมงเช้ากลุ่มเพื่อนแบงค์ประมาณเจ็ดคนก็มารวมตัวตรงจุดเกิดเหตุ
ถอดเสื้อนักเรียนเอาทูบเอาน้ำมนต์มาทำพิธีขอขมา
ก่อนจะแยกย้ายกันขึ้นห้องเรียนด้วยเนี่ยค่ะ บ่ายวันนี้ค่ะญาตินำร่างน้องเดฟ
ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดหนองใหญ่ในอำเภอท่าตะเกียบนะคะ
มีพิธีรดน้ำศพซึ่งเพื่อนและครูที่โรงเรียนก็เข้ามาร่วมงานศพ
ทยอยกันมาร่วมงานเยอะเลยทีเดียวได้คุยกับคุณย่าของน้องเดฟนะคะ
คุณย่าบอกว่าเลี้ยงเดฟมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าพ่อแม่เขาเลิกกัน
ก่อนหน้านี้เดฟกับแบงค์นี่คือเป็นเพื่อนรักแบบเพื่อนสนิทกันเลยนะคะ
ถึงขนาดแบงค์นี่มากินมานอนที่บ้านอะเป็นเดือนเดือนอะ
ย่าก็รักแบงค์เหมือนหลานแท้เลยแล้วแบงค์ก็กลับไปอยู่บ้านตัวเองที่อีกหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหม
เมื่อวานนี้ ย่าไปติดต่อธุระที่โรงเรียนเรื่องทุนที่เดฟได้รับ
ก็สังเกตเห็นเดฟกับเพื่อนอีกสองคนเดินผ่านอ่านล้างมือ
เห็นไกลแล้วล่ะว่ามีเด็กทะเลาะกันผ่านไปไม่กี่นาทีเพื่อนวิ่งมาบอก
วิ่งเข้าไปดูเห็นหลานนอนจมกองเลือดอยู่

ปาดหัวใจจริงคุณย่าบอกว่า
ย่าเนี่ยประคองหัวหลานวางที่ตักแล้วก็พยายามเรียกสติเรียกชื่อเดฟ
เดฟพูดกับย่าบอกช่วยหนูด้วยหนูหายใจไม่ออก โอ้โห

แล้วแน่นิ่งไปเลยนี่คือคาตักย่าที่เลี้ยงมากับมือ
ย่าบอกเสียใจมากไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเดฟ
และไม่คิดว่าคนที่ทำเดฟก็คือแบงค์
ที่เป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนสนิทมากินนอนอยู่ด้วยกันเป็นเดือน
และย่าก็รักแบงค์เหมือนหลาน
ถ้าแบงค์หรือญาติของแบงค์จะมาขออโหสิกรรมย่าพร้อมให้อภัย
เพราะย่าคิดว่าใครทำอะไรไว้ยังไงกรรมมันต้องสนองอยู่แล้ว
เต็มไปหมดเลยก็เลยเอาหัวหลานมาวางไว้ตรงนี้เดฟเดฟเป็นไงมั่ง เจ็บอะมันก็พูดอย่างเงี้ยอันนี้ครูครูประจำชั้นคือครูไก่แต่ครูนุ่มเขาก็อยู่ใกล้ๆกันเขาบอกเดฟเดฟมึงจะรับ
ฟไม่เคยเล่าอะไรเกี่ยวกับเพื่อนให้ฟังเลย
แต่ก็มีการเคยคุยคุยเปลยไว้ว่าจบมสามแล้วเนี่ย

นี่วันแม่เดฟก็เพิ่งจะส่งข้อความมาบอกรักแม่เองค่ะ

ได้ฟังคำว่ารักจากลูกนะคะ
มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราอยากจะทำกับเขา
แต่เรายังไม่ได้ทำอะ
มันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องยอมรับเนอะ
ก็มาให้เขาไม่สบายไม่ต้องห่วงแม่ห่วงย่าห่วงน้อง
ให้เขาไปอยู่ในพบภูมิของเขา
เราได้คุยกับเพื่อนของแบงค์แล้วก็เพื่อนของเดฟนะคะ
ที่อยู่มสามก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ทะเลาะกัน
ช่วงเที่ยงเดฟเดินผ่านแบงค์แล้วตะโกนด่าท้าทายกันไปรอบนึงแล้ว

เป็นจังหวะที่เดฟเดินสวนมาพอดี

แล้วแบงค์ก็หยิบมีดชักออกมา
เดฟเลยบอกแน่จริงก็ตัวต่อตัวดิ

หันมาแล้วพูดเลยบอกมึงจะเป็นศพอีกคน

ที่ย่าเดฟจะวิ่งเข้ามาค่ะ

ไปอยู่บ้านแต่ว่าจะทะเลาะกันเรื่องอื่น

แล้วไม่มีใครรู้เลยว่าแบงค์พกมีดมาโรงเรียนด้วย
เบื้องต้นผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกนะคะว่า
ก่อนหน้านี้ปกติมีมาตรการตรวจสุ่มนักเรียนอยู่แล้ว
สุ่มตรวจอยู่แล้วคณะครูในโรงเรียนและนักเรียน
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มีนักจิตวิทยา
สาธารณสุขเข้ามาพูดคุยดูแลเด็กนักเรียน
อยู่ในเหตุการณ์แล้วนะคะเพื่อที่จะเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจ
ส่วนญาติแบงค์เองก็มาร่วมรดน้ำศพเดฟด้วย
แล้วก็กล่าวแสดงความเสียใจ แล้วก็แจ้งว่าวันนี้
ย่ากับพ่อของแบงค์ไม่ได้มาร่วมงานศพเพราะต้องไปส่งแบ
ที่ศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดฉะเชิงเซาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
งานศพของเดฟจะมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ